บันเทิงไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง แซ่บทุกสิ่ง
สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
เพิ่มมากขึ้นนะคะกับเราสองคนเช่นเคยพลอย
ค่ะงั้นมาเริ่มข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
คบหาดูใจกับแฟนสาวดิกรีนางแบบอย่างโยเกิร์ตมานานถึงห้าปีแล้วนะคุณ

หลายคนก็เลยลุ้นว่าเอ๊ะทำไมไม่แต่งงานสักทีล่ะคะ
หนุ่มพีเคว่ายังไงไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยจ้า
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นคู่หวานอีกคู่ในวงการบันเทิงนะคะแต่ว่าคบกันแบบเรียบง่ายปลูกต้นรักร่วมกันมานานเข้าสู่ปีที่ห้าแล้ว
วสำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีพีเคปิยวัฒน์และหวานใจดีกรีนางแบบนะคะโยเกิร์ตระวีวันซึ่งก็ดูเหมือนว่าคู่นี้เนี่ยเคมีเขาเข้ากันดีนะลงตัวกันทุกอย่างค่ะ
แฟนอดลุ้นไม่ได้ว่าอยากจะให้จัดงานวิวาซะวันนี้พรุ่งนี้ไปเลย
แต่เมื่อเจาะไมค์สัมภาษณ์ฝ่ายชายทีไรก็ยังได้รับคำตอบแบบเดิม

ล่าสุดเจ้าตัวก็ขอเพิ่มเหตุผลให้เราได้ฟังกันอีกนิดนึง
ว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายหญิงกำลังมีผลงานละครติดต่อกันหลายเรื่อง
อยากจะให้มุ่งความสำคัญไปที่การทำงานอย่างเต็มที่
ส่วนตัวเองเนี่ยก็คอยซัพพอร์ตในทุกเรื่องนะคะ
ก่อนจะบอกว่าความรักครั้งนี้ยาวนานที่สุดแบบที่เชอรี่บอกเมื่อกี้แหละตั้งแต่ที่เขาเคยมีแฟนมา
แล้วก็มั่นใจนะว่าจะมีงานแต่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
รอแค่เวลาที่ลงตัวเท่านั้นซึ่งก็ไม่หวั่นว่าอายุจะมากขึ้นทุกวัน
เพราะมั่นใจในสุขภาพที่แข็งแรงของตัวเองจ้า
บอกไว้ตอนนี้เลยว่าถ้าแต่งเมื่อไหร่สื่อทุกคนได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ก็เขาถ่ายละครเรื่องสามอยู่ตอนนี้ให้เขาถ่ายไปก่อนเดี๋ยวถ่าย

ผมเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งจะบอกก่อนก็ไม่ได้สิ

ไม่เคยไม่เคยคบไปนานเกินปีครึ่งเลยนะ
ทุกอย่างพร้อมมาตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้วแล้วแต่แต่ปล่อยให้น้องเขาได้เป็นตัวเขาเองก่อน
โชว์ความสามารถก่อนแล้วกันเชื่อใจณจุดนี้นะคือไม่ต้องห่วงไม่ต้องเช็คไม่ต้องอะไรเลยคือ
คือเขาทำตัวให้เราไว้ใจได้

ว่าออกกำลังกายทุกวันจริงเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก
แล้วก็มีเทรนเนอร์มาหกวันต่ออาทิตย์
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความแข็งแรง
คุณเขินอะไรตอนเขาบอกเขาออกกำลังกายทุกวัน
ก็เขาเหมือนเขาการันตีว่าเขายังฟิตแล้วก็เฟิร์ม

จะบอกว่าสมรรถนะทางร่างกายเขาเนี่ยพร้อมทุกอย่าง
ถึงว่าสุขภาพร่างกายนะคุณผู้ชมอย่าคิดลึกเชอรี่อย่าคิดลึก
แต่ว่าช่วงนี้คือสาวโยเกิร์ตเขามีละครอยู่ไง
ไปหนึ่งเรื่องแล้วก็ตอนนี้ออนแอร์อยู่อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็มีคิวถ่ายทำอีกหลายเรื่องเลยกำลังฮอต

หนุ่มพีเคก็หนุนเต็มที่แต่ว่าแต่งแน่ใช่ไหม